ข่าวแรกของเที่ยงนี้นะคะไปติดตามหนุ่มหล่อคนนี้หน่อยดีกว่า
คุณอนันดาเอฟริงแฮมนะคะช่วงนี้เขาโสดใช่ไหม
เพราะฉะนั้นคนดูแลหัวใจคนดูแลร่างกายอาจจะยังไม่มี
ก็เลยต้องย้อนกลับไปเรื่องเก่าก่อนละกัน
ปีที่แล้วนะคะพระเอกมาสเซอร์อนันดาเอฟริงแฮมค่ะ
เขาประสบอุบัติเหตุขี่มอเตอร์ไซค์บิ๊กไบท์ล้ม
จนทำให้ต้องได้รับการกายภาพบำบัดอยู่เป็นระยะ
แต่ว่าหลังจากที่เจ้าตัวต้องทำงาน

เพิ่งไปเล่นสกีที่ญี่ปุ่นมาหมาดด้วย
อาการบาดเจ็บก็เลยกำเริบขึ้นมาอีกค่ะ
คุณหมอบอกว่าปล่อยไว้แบบนี้เห็นท่าจะไม่ดีนะครับ
เพราะว่าจะหนักถึงขั้นที่กระดูกเท้าแตกนั่นเองค่ะ

ก่อนจะเข้ารับการรักษาด้วยการผ่าตัดปลายปีนี้แล้วค่ะ

คือก็มีอยู่ประมาณสองวันที่เหมือนคนพิการนะฮะ

คือแบบมันเจ็บมากแบบแค่ลุกจากเตียง

หายไปเถอะหายไปเถอะอย่าปวดอย่าปวด

กระดูกในเท้าเราเนี่ยมันก็
คือมันแตกเป็นชิ้นนะฮะคือ

คือน้ำหนักของเราเนี่ยเราไปลงที่ขาฝั่งซ้ายเยอะ
มันก็ทำให้แบบมันก็ทำให้แบบกล้ามเนื้อก็ด้วยครับ
มันก็ทำให้กระดูกที่หลังมันเคลื่อนนิดนึง
กระดูกมันแตกเป็นชิ้นเลยฮะ
คือหมอเขาก็ต้องเข้าไปแล้วก็เหมือน

ถ้าเกิดว่าไปรักษาอาการมาแล้วกลับมาที่บ้าน

ก็จริงแล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยอนันดา